ร้ายกาดมากถ้าเกิดว่าโควิดมีหัวใจก็จะด่าว่าเป็นคนที่ใจร้ายมาก
คือพรากคนที่รักกันไม่จากเป็นก็จากตาย
อย่างกรณีที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นนะคะ
คุณปู่ท่านหนึ่งเนี่ยคือเลี้ยงหลานชายตั้งแต่แบบเบาะพ่อแม่เขาแยกทางกันนะคะ
เลี้ยงคือปู่มีอาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง
ปรากฏว่าช่วงโควิดระบาดค่ะตกงานไม่มีงานทำ
ไม่รู้จะทำยังไงพาหลานชายเดินเร่ร่อนไปเรื่อย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะไปเจอเขาก็เลยคิดว่า
ประเมินและสภาพคุณปู่ไม่สามารถเลี้ยงหลานชายได้ต่อไป
ก็เลยเอาไปไว้สถานสงเคราะห์
เนี่ยกลายเป็นว่าปู่กับหลานเนี่ยห่างกันแบบนี้มาปีหนึ่งแล้ว
ปู่พยายามติดต่อไปขอเจอหน้าหลาน
ไม่เคยได้เจอเลยสักครั้งสุดท้ายต้องร้องสื่อ
กราบสื่อน้ำตาไหลอาบสองแก้มของปู่อะค่ะ ผมอยากจะกอดครับผมคิดถึงเขา ผมรักเขาที่สุดในโลกเลย จากกันหนึ่งปีรู้สึกยังไงครับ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

ถามเขาเถอะว่าแต่ก่อนผมเคยนอนกอดเขาเขาเคยนอนกอดผม
แต่ตอนนี้ผมต้องอยู่คนเดียวผมต้องนอนคนเดียว
ผม ว้าเวจังเลยนอนคนเดียว

ผมอยากจะขออยู่สามอย่าง

ผมอยากได้งานทำ
สองผมจะได้อยู่ที่แน่นอน
ที่ว่าเหมือนที่ผมเคยเป็นเมื่อก่อน

สิ่งที่ถามผมต้องการหลานผมกลับขึ้นมา

โอ้โหฟังแล้วรู้สึกใจสลายแทนอะ

ขนาดว่าเรานอนกับลูกเนี่ยนะ

ยังรู้สึกเหมือนแบบห่างไกลเหลือเกิน
แต่นี่คือจากกันมาเป็นปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องราวเป็นยังไง
คุณปู่ท่านนี้ชื่อว่าคุณจำนงบุตธนานะคะ
ท่านมีอาชีพรับจ้าง ก่อสร้าง คือคือตอนนี้
ใช้คำว่าคุณผู้ชมทานโทษนะคะ

สะท้อนถึงความทุกข์ใจจริงของคุณปู่ท่านนี้
หลานชายก็คือน้องโมอายุแปดขวบค่ะ
พลัดพลากกันมาหนึ่งปีแล้วนะ คะ หกสี่แปดห้า
ตอนนี้น้องถูกเลี้ยงที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้าน

คือสถานสงเคราะห์ที่นี่เอาไปรับเลี้ยงนี่ค่ะ
คุณปู่เอารูปให้นักข่าวดูแบบนี้ค่ะ
คุณปู่จำนงบอกว่าเลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่แบบเบาะเลยนะคะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาทิ้งหลานชายไป
จนส่งเสียให้เรียนปหนึ่งที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่งที่

ทำให้ตกงานไม่มีเงิน
อย่าว่าเงินส่งเสียหลานเลยค่ะ

แพงก็ไม่มีเงินนะคะ
ค่าส่งเสียเนี่ยไม่มี
เงินยาไส้ก็ไม่มีค่ะคุณผู้ชม

พาหลานระหกระเหินเดินดินค่ะ
อาศัยชายคาวัดเป็นที่พักพิง
คือค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่น
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยน
นิ่งพอยต์ทำให้หลานกับคุณปู่ต้องแยกจากกัน
เพราะชาวบ้านเนี่ยไปเห็นพอไปเห็นปุ๊บเฮ้ย
ทำไมปู่พาหลานมาเร่ร่อนแบบนี้
แล้วสุดท้ายชาวบ้านก็ไปบอกเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาประเมินแล้วว่าปู่เนี่ย
คือศักยภาพตอนนี้คือเลี้ยงหลานไม่ได้
เขาก็เลยเอาหลานไปอยู่ในสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุง
แล้วหลังจากนั้นคุณปู่ก็พยายามติดต่อไปที่สถานสงเคราะห์เนี่ยขอ
ขอคุยขอเจอหลานชายปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบรับเลย

นั่นสิคะคำถามคือทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
คือทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องโควิดระบาด

นี่ไงเขาใช้เหตุผลนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พอมันเกิดเรื่องนี้แล้วก็ต้องถามไปที่ใครคะ
ในอำเภอใช่ไหมในอำเภอสัตหีบ

พร้อมกับเจ้าหน้าที่สงเคราะห์นะคะถามทั้งสองส่วนเลย
บอกว่าที่ผ่านมาปู่พยายามโทรศัพท์ติดต่อสอบถาม
เพื่อขอพบหลานแต่ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผล
ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางสถานสงเคราะห์ได้ทราบเหตุการณ์นี้แล้ว
และขอตรวจสอบข้อมูลว่าหลานที่อยู่ในความดูแลเนี่ย
อยู่ตรงส่วนไหนแล้วก็รับปากว่าจะช่วยเหลือ
ให้ปู่กับหลานได้พบหน้ากันอย่างแน่นอนนะคะ
และจะมีการติดต่อกลับมาให้คำตอบอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันนี้ สิบสอง สิบสองมกราคม สิบเอ็ด พรุ่งนี้เหรอฮะ
ก็วันนี้แหละปู่กับหลานน่าจะได้เจอกันแล้ว
ในช่วงวันนี้อย่างน้อยนะครับ ใช่ค่ะ